ค่ะที่เรียกว่าเรื่องยาวนานจริง

ไม่ตอนนี้มาที่อีกหนึ่งหนุ่มไง
น้องมิคน้องมิคทองระยะ
เขาบอกว่าเขาปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานะคะ
ยืนยันเนี่ยเขาบอกว่าไม่เคยมีสัมพันธ์กัน
มิกเขาก็ไม่ได้กลัวว่าแบบคนจะมองเขาเจ้าชู้เวลาเขาไปเล่นละครละครเวลาเขา
รุ่นพี่นักแสดงด้วยกันเขาก็จะปลื้มเป็นปกติอยู่แล้วไง
วันนั้นเขาก็บวงสวงละคร
รู้หรือเปล่าว่าตกเป็นหนึ่งหนุ่มที่

ก็บอกว่ายังไม่ได้คุยเลยครับเราเป็นพี่น้องกันมีคุยไลน์คุยโทรศัพท์กันไหม
ไม่มีเลยทำงานด้วยกันเนี่ยไม่มีเลยคือก็ทำงานด้วยกัน
ก็คุยกันแค่เรื่องงานมีคนจับภาพได้ว่าเราไปด้วยกัน
มีอยู่วันหนึ่งเขาไปแจกปฏิทินช่องเจ็ดด้วยกัน แล้วทีนี้ก็คือเขาก็บอกว่าเขาก็นัดกันที่ร้าน อ๋อเหรอเหรอเหรอ
ร้านหนึ่งก็คือไปเจอกันที่ร้าน แต่ว่านั้นมีรูปมีรูปที่ไปนั่งอยู่ในร้านนั้นด้วยกันออกมาไงคน
เลยนึกว่าแบบเอ๊ะคุณไปกินข้าวด้วยกันหรือเปล่าอะไรแบบนี้
คนเราเนี่ยเวลามันไปไหนด้วยกันแบบในฐานะเป็นเพื่อนอะไรอย่างนี้ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่หรอกพอดีคุณพีพีเขามีประเด็นอยู่
ขึ้นมาพอดีเลยโดนเข้าไปเลยอะไรอย่างนี้
ก็เลยโดนนั่นแต่เห็นบอกว่าในอะไรนะในวิกิมีคนเข้าไปเปลี่ยนชื่อเรื่องด้วยใช่ไหม
ไปเปลี่ยนด้วยคือเขาเขาปกติในวิกิพีเดียเขาก็จะระระบุว่าคนนี้ทำอาชีพอะไรถูกไหมคะ เออ
ก็อาชีพนักแสดงและมีเพิ่มเข้าไปว่ามือที่สาม

เพิ่มให้เขาอีกแล้วก็ละครที่เขาเล่นเนี่ยเรื่องสาวน้อยอ้อยควั่นก็ไปเปลี่ยนเขาเป็นสาวน้อย

ผมจะบอกให้นะ ดูเสียงแทบไม่ทันเลย